ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีฝนตกเพิ่มขึ้นตกหนักและตกหนักมากในหลายอำเภอนะครับโดยเฉพาะที่อำเภอนพิตำอำเภอพรหมคีรีอำเภอเมืองและอำเภอปากพนังมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องแทบตลอดเวลาส่วนอำเภออื่นๆนั้นมีฝนตกกระจายเป็นวงกว้างทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราชทางจังหวัดได้ออกประกาศแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยที่ราบลุ่มต่ำให้ระมัดระวังเตรียมตัวและเตรียมความพร้อมใน
การรับกับสถานการณ์ภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในแนวเขตเทือกเขาหลวง พื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของเทือกเขาหลวงประกอบไปด้วยอำเภอนพิตำ พรหมคีรี ลานสกา ช้างกลาง ท่าสารา ถ้ำพันนา และอำเภอฉวางครับ อาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมฉับพลัน ดินโคลนถล่ม อันเนื่องมาจากฝนตกหนักประกอบกับปริมาณน้ำฝนสะ